ใกล้จะตรุษจีนแล้วนายกเขาขอความร่วมมือ
มาค่ะคุณผู้ชมบอกว่าชาวไทยเสื้อเชื้อสายจีนนะช่วยกัน
ลดปริมาณการจุดทูปแล้วก็เผากระดาษเงินกระดาษ
ภาวะและการเพิ่มปริมาณฝุ่นพิษทางอากาศค่ะ นายพุทธิพงศ์ปุณกันโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ออกมาเปิดเผยคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับปัญหาฝุ่นละออง
ที่มีการมอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ประชุมกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันใกล้จะถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วอะค่ะ ก็จะต้องมีการจุดทั้งธูปเผากระดาษเงินเผากระดาษทองกันเยอะแยะมากมาย เลยอยากจะรณรงค์ให้เกิด
ความเข้าใจกับประชาชนช่วยกันลดปริมาณการเผากระดาษลงค่ะ
สัปดาห์หน้าจะมีการประชุมนะคะเป็นคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม
นายกก็กำชับมาบอกว่าต้องได้มาตรการที่เป็นรูปธรรมออกมานำเสนอประชาชนให้ชัดเจนนะไม่ใช่ประชุมไปแล้วไม่ได้อะไร
ในเรื่องของ ตรุษจีนนะครับในเรื่องของการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนในช่วงตรุษจีนในเรื่องของการจุดธูปก็ดีการเผา กระดาษเงินกระดาษทองตามประเพณี ไทยเชื้อสายจีนก็ดีนะครับ
ให้เป็นการรณรงค์ ให้มีความเข้าใจนะครับ
เราก็อาจจะสามารถที่จะลดนะครับแนวทางในวิธีการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการจุดธูปหรือกระบวนการต่างๆในช่วงตรุษจีนนะฮะเพื่อไม่ให้ให้ให้ลดนะครับในเรื่องของ การเกิดหมอกควัน ก็เป็นการขอความร่วมมือกันมา อืมนะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่า ค่ะ
เป็นประเพณีของเขาอะนะครับนะฮะ